นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเยี่ยมชมให้กำลังใจผู้ผลิตและผู้ประกอบการในงานมหกรรมแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อป
หลังสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับคณะทำงานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดสงขลา
เครือข่ายโอท็อปทั่วไทยกำหนดจัดงานมหกรรมแสดงและจำหน่าย งานของดีชายแดนใต้แอนโอท็อปทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายส่งเสริมพื้นที่การตลาดใหม่ และขยายพื้นที่ตลาดเดิม ให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จากจังหวัดร้อยเอ็ด และจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ภายในงานมีผู้ประกอบการร่วมแสดงและจำหน่ายสินค้า ทั้งอาหารเครื่องดื่มผ้าเครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนวดเพื่อสุขภาพ อาหารชวนชิม และสินค้า เอส เอ็ม อี กว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด บูธไว้บริการประชาชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวได้ร่วมชิมช็อป ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่าง